ดิฉันพาคุณผู้ชมมาดูปัญหานี้ค่ะ
เรื่องของความรุนแรงในโรงเรียนนะคะ
ก็ยังเกิดขึ้นอีกและคราวนี้เป็นเรื่องที่น่าสลดมาก
เพราะว่าเด็กเนี่ยพกมีดไปแล้วไปแทงเพื่อนในโรงเรียนนะคะ
นี่เป็นเหตุการณ์ทำร้ายร่างกายในโรงเรียน
ที่เกิดขึ้นกับนักเรียนชั้นมสามค่ะคุณผู้ชม
โรงเรียนเอกชนชื่อดังในจังหวัดพิศนุโลกนะคะ
เด็กใช้มีดแทงเพื่อนร่วมชั้นเรียนสามบาด
อาการสาหัสสาหัสขนาดไหน
เลือดออกทางช่องปอดและเยื่อหุ้มหายใจ
ตอนนี้ต้องถูกส่งตัวเข้ารับการผ่าตัดอย่างเร่งด่วนเลยนะคะ
ผู้ที่ได้รับบาดเจ็บชื่อว่าน้องต้นน้ำนายพิชชากรนะคะ
เป็นนักเรียนชั้นมสามของโรงเรียนเอกชนชื่อดังในจังหวัดพิศนุโลก
ถูกเพื่อนร่วมชั้นเรียนใช้มีดแทงคาโรงเรียน
ก็ต้องถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลเร่งด่วนในช่วงพักกลางวันเมื่อวานนี้นะคะ
ซึ่งคุณอรสาซึ่งเป็นแม่เนี่ยเขาโพสต์เรื่องนี้ในเฟซบุ๊คส่วนตัว
แล้วเล่าให้ผู้สื่อข่าวฟังบอกว่าน้องเนี่ยถูกมีดแทงสามแผลตรงลำคอนะคะ
ลำคอหน้าอกชายโครงขวาแล้วก็ข้างหลัง
ที่คุณวรพรพูดมานี่จุดสำคัญสำคัญทั้งนั้นเลยนะ
แล้วก็คุณแม่บอกว่ามีบาดแผลตามลำตัวเป็นรอยมีดบาดหลายแห่ง
คืออาการสาหัสต้องส่งโรงพยาบาล
เป็นจุดที่อันตรายมากคุณหมอก็เลยส่งไปผ่าตัดที่โรงพยาบาลพุทธชินราชนะคะ
ถามครูครูบอกว่าน้องต้นน้ำเนี่ยแกล้งเพื่อนคู่กรณี
ตั้งแต่ชั้นมหนึ่งจนถึงปัจจุบันเพื่อนเนี่ยเก็บกฎก็เลยก่อเหตุนี้ขึ้น
แต่แม่เขาไม่เชื่อค่ะแม่บอกว่าปกติน้องไม่ใช่คนอันตภัณฑ์แล้วไม่เคยมีเรื่องทะเลาะชกต่อยกับใครเลย
ปีที่ผ่านมาเกิดเหตุการณ์แบบนี้ได้ยังไงทั้งที่เพิ่งจะเปิดเรียนไม่กี่วันค่ะ
อย่างเพื่อนคนอื่นก็ไม่มีที่จะว่าต้นน้ำรังแก่ค่ะก็เลย
คุณแม่ก็เลยงงว่า คำที่บอกว่าน้องอะ ไปทำร้ายเพื่อนตั้งแต่มหนึ่งถึงมสามเนี่ยค่ะ
อันนี้ใครเป็นคนบอกเราประโยคนี้
คุณครูบอกตอนแรกค่ะแล้วก็คุณแม่พอเจอน้องของคู่กรณีนะคะ
แม่เขาก็บอกว่าน้องเก็บกฎมาว่า กระโดดถีบน้องอะไรอย่างนี้ค่ะ
ว่าโดนแกล้งตั้งแต่มหนึ่งกระโดดถีบมาตลอด
เราก็บอกว่ามันไม่ใช่วิสัยทัศน์ของน้องอะค่ะ
ส่วนคู่กรณีเนี่ยนะคะครอบครัวเนี่ยล่าสุดก็ออกมาขอโทษแล้ว
แต่ก็บอกเหตุผลเดียวกันกับครูนั่นแหละบอกว่าเพื่อนเก็บกฎเพราะว่าน้องเนี่ยไปรังแก่เขาตั้งแต่มหนึ่งนะคะ
แม่ของน้องต้นน้ำก็ยังไม่ปักใจเชื่อนะคะ
ตั้งข้อสังเกตบอกว่าต้องต้องมีเรื่องกันขนาดไหนถึงได้มีการแทงกันปางตายในโรงเรียนขนาดนี้นะคะ

ลุงของน้องต้นน้ำก็เหมือนกันแต่ลุงของต้นน้ำเนี่ยตั้งข้อสังเกตบอกว่าแล้วโรงเรียนล่ะ
โรงเรียนทำไมถึงปล่อยให้เด็กเอาอาวุธเข้าไปแทงกันได้
เรียนหนังสือมีการตรวจไหมว่าเด็กพกอาวุธแบบนี้เข้ามานะคะ
ก็ห่วงเรื่องของความปลอดภัยของเด็กนักเรียนนะคะ
วันนี้ค่ะล่าสุดทางผู้มนวยการโรงเรียนยืนยันบอกจะช่วยเหลือทุกด้านนะคะ
เดี๋ยวรอขอให้น้องต้นน้ำอาการดีขึ้นค่ะ
น้องต้นน้ำตอนนี้อาการดีขึ้นแล้วนะคะฟื้นแล้ว
แต่ว่ายังให้ข้อมูลอะไรไม่ได้เพราะว่ายังไม่พ้นขีดอันตรายนะคะ
แล้วก็ยังต้องเฝ้าระวังเรื่องของเลือดออกแล้วแผลจะติดเชื้อหรือเปล่า
ก็ต้องยังอยู่ในความดูแลของแพทย์อย่างใกล้ชิดค่ะ
คือเรื่องนี้เนี่ยโรงเรียนกับที่บ้านต้องช่วยกันครับคุณผู้ชมครับ
โรงเรียนผมว่าครูดูรู้ไอ้เด็กกลุ่มนี้กับกลุ่มนี้ไม่ถูกกัน
มันมีสัญญาณอย่างพ่อแม่ก็ลูกกลับมาบ้านก็ต้องสังเกตเหมือนกัน
ถ้าถ้าเงียบถ้าเครียดเรียกมาถามเรียกมาคุยหน่อย
เผื่อลูกจะบอกนะครับจะได้เป็นการป้องปรามเอาไว้ก่อนส่วน